ทุกผู้ชมครับเรายังตามต่อนะครับ
คดีพบศพชายนิรนามถูกนำไปทิ้งในพงหญ้า
ทางเข้าหมู่บ้านห้วยทรายเหนือที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ที่สำคัญก็คือมีถุงดำเนี่ยคลุมศีรษะเอาไว้ด้วย
นี่นะฮะ มันจะเป็นอะไรยังไงกันแน่สำหรับการก่อเหตุนะครับ
แล้วผู้ตายเป็นชาวมงค์หรือเปล่าหรือว่าก็เป็นคนทั่วไปถูกฆ่า
เอาศพมาทิ้งอำพลางคดีเพราะว่าแถวพื้นที่เนี่ยมีชาวมงค์อยู่เยอะเหลือเกินนะครับ
หลังจากที่ไปเจอศพแล้วมีประเด็นที่เขาจะเชื่อมโยงไปต่อ
อย่างเช่นด้ายสีแดงที่อยู่ที่ข้อมือด้านซ้ายของผู้ตาย
หรือว่าประหลัดขิก อ่าถ้าได้สีแดงเนี่ยชาวบ้านบอกชาวมงค์เนี่ย
เขาก็จะผูกด้ายแดงกันเยอะ แต่พอมีประหลัดขิกเอ๊ะปกติเขาไม่ค่อยไม่ค่อยห้อยประหลัดขิกกัน อืม
ใช่ค่ะคือชาวมงค์ในพื้นที่บอกว่าส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์กัน
แล้วก็จะไม่มีประหลัดขิกไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องแกะรอยไปนะครับวันนี้รองพบตรเนี่ยไปดูคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ
เพราะมันมีลักษณะเรื่องถุงดำคลุมศีรษะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เอาเรื่องด้ายแดงก่อนผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดี วันนี้ไปตามเรื่องหลักฐานต่างๆที่เจอในที่เกิดเหตุแล้วก็ศพนะฮะ
พื้นที่บ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เราลงพื้นที่ไปอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดกิโลเมตร
ได้คุยกับหมอทรงประจำหมู่บ้านเกี่ยวกับเรื่องของด้ายแดงที่ข้อมือซ้ายของผู้ตายนะ
ซึ่งหมอทรงประจำบ้านเนี่ยบอกว่าคนที่ผูกด้ายแดงส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายมงค์
ที่นับถือเรื่องของบรรพบุรุษจะผูกเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องรางป้องกันโรคร้ายพูดผีต่าง
ถ้าเขามีด้ายแดงผูกแขนเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนในชนเผ่าของเราก็เป็นได้
อาการหนักมาก จะไตจะปีนไตปีนเท่ากัน นะครับ
เราก็จะเรียกเทวดาฟ้าดินว่าขอให้เทวดาฟ้าดิน
ปล่อยยาวิเศษมาให้กับด้ายสีแดงนี้
เพื่อไปครอบครองคนคนนี้
ผูกเฉพาะคนที่มาร่วมงานศพ
เฉพาะญาติพี่น้องประมาณเจ็ดแปดคนหรือสิบกว่าคนที่มาช่วยเรางานศพ
และภายในครอบครัวนั้นมีจำนวนสมาชิกกี่คนเราก็ผูก
คิดว่าฆาตกรรมแล้วก็มาอำพลางมาเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ จากการดูนะ ทุกผู้ชมครับ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลเข็กน้อยนะครับ
ผู้ใหญ่สิทธิพลเนี่ยบอกว่าถ้าพื้นที่รอยต่อนครไทยเขาค้อ
ถามว่ามีชาวมงค์เยอะไหม มีชาวมงค์สองหมื่นกว่าคนนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าผู้ตายเขาจะเป็นชาวมงค์หรือเปล่านะ
ขณะเดียวกันประหลัดขิกที่เจอที่ศพ
ถ้าเป็นชาวมงค์รุ่นเก่าเขาจะไม่พกกัน
แต่ถ้าเป็นมงค์รุ่นใหม่เนี่ยก็มีบ้าง
เพราะบางคนไปทำงานนอกพื้นที่แล้วกลับมาที่บ้าน
เขาก็อาจจะมีของดีของขลังติดตัวอะไรพวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถยืนยันได้อีกว่า
ถ้าเจอประหลัดขิกที่ศพแล้วจะไม่ใช่ชาวมงค
หรือใช่ชาวมงค์อันนี้ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกนะครับ
เราไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่จาก
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสิบถึงสิบสองกิโลเมตร
หมู่บ้านเมื่อสักครู่นี้ห่างเจ็ดกิโลนี่สิบถึงสิบสองกิโลนะครับ
คือหมู่บ้านนี้ตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ด้วยนะครับ
เพื่อหาหลักฐานทางคดี บ้านห้วยทรายเหนือ
ชาวบ้านบอกว่าประหลัดขิกที่เจอในศพ
ไม่เคยเห็นคนแถวนี้เขาใส่กันนะ
ส่วนใหญ่ถ้ามีติดตัวจะเป็นด้ายแดงหรือว่าผ้าแดง
เพราะนับถือบรรพบุรุษเชื่อว่าคนตายต้องเป็นคนนอกพื้นที่
เป็นคนนอกพื้นที่ที่แถวนี้มีคนงานต่างถิ่นมารับจ้างกรีดยางทำไร่อะไรพวกนี้ก็จะมีเข้ามา
หลัดขิกที่เจอในตัวผู้ตายเมื่อไปเทียบเคียงดูเนี่ย
จะคล้ายกับประหลัดขิกหลวงปู่เสงวัดบางนาที่ปฐุมธานีนะฮะ
หรือประหลัดขิกในรุ่นพญาวานอนเผือก
พุทธคุณเนี่ยจะเสริมเมตตามหานิยมคุ้มครองแคล้ว

ตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ ไปตามความ

นั่งฮอไปเลยนะครับไปประชุมกับชุดสืบสวนเพื่อคลี่คลายคดี ไปประชุมกับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย พลตำรวจเอกสุชาติมาตามคดีนี้
ด้วยตัวเองเนี่ยเนื่องจาก เห็นว่าคนร้ายก่อเหตุเนี่ยใช้ถุ
ดำคลุมศีรษะผู้ตายด้วยค่ะใช้เชือกรัดคอด้วยแล้วมีการ
ถลกกางเกงลงมาไว้ที่ข้อเท้าด้วย ลักษณะเหมือนกับจะ
ว่าหลังจากนำลายนิ้วมือแฝงไปตรวจในระบบกรมการปกครอง
กระทรวงมหาดไทยไม่พบข้อมูลทะเบียนราชนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ลายพิมพ์นิ้วมือนะฮะ
ของศพเนี่ยนะฮะไม่พบข้อมูลในทะเบียนราช
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจเป็นชนกลุ่มน้อยหรือว่าชนเผ่า
เดี๋ยวจะเอาใบหน้าเนี่ยให้สื่อมวลชนช่วยเผยแพร่
เผื่อจะมีญาติเขารู้จักแล้วติดต่อมาอย่างน้อย
ก็จะได้ตีวงแคบขึ้นว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
ส่วนการทำงานสองวันที่ผ่านมาตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลว่าเป็นรถกระบะ
ที่นำศพไปทิ้งที่จุดเกิดเหตุที่เจอศพทำให้มั่นใจว่าไม่ได้มาฆ่ากันตายแล้วทิ้งศพไว้ที่นี่
คงทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้ง
ซึ่งเป็นภาพที่มาในเวลากลางคืน คนร้ายชัดเจนว่าต้องเป็นมืออาชีพ
อาจจะนำผู้ตายเนี่ยไปเค้นหาข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วก็ลงมือฆ่า
ส่วนกระสุนปืนนะร่องรอยกระสุนปืนแล้วก็กระสุนที่ฝังอยู่ที่แก้มกับท้ายทอยของศพ
เป็นจุดสองสอง รองพบตรบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีใช้ในราชการและหน่วยงานบางหน่วย
แต่โดยทั่วไปทางหน่วยตำรวจเนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้จุดสองสองนะฮะ
ก็เลยทำให้มั่นใจว่าน่าจะไม่ใช่ตำรวจแต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ
อ่าแต่ก็เชื่อว่าคงจะไม่ใช่ถึงขั้นเป็นคดีอดีตภูมิกับโจ้ภาคสองอย่างแน่นอน
พฤติกรรมของคนร้ายอะค่ะดูเหมือนมีการใช้ถุงดำมีการในลักษณะนี้ค่ะมันก็มีการตั้งข้อสังเกตไปว่าเอ๊ะใช่หรือว่า รู้รู้ว่านัก
จะถามอะไร มันมี ร่องรอยที่ เหมือนจะคล้าย
กับวิธีการที่โจ้ภาคหนึ่งเขาทำถ้าถ้าจะเป็น ตำรวจ เอ่อ
จะไม่ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองเราเชื่อว่าจะไม่ใช้
ว่าตอนนี้เราตัดคือตัดออกไปได้เลยใช่ไหมคะว่าไม่ใช่ฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอน โอ้โห ไม่ไม่กล้าพูดขนาดนั้น
มันมีแนวโน้มว่าไม่น่าใช่ดีกว่า แต่ว่าไม่กล้าตัดเหมือนกัน
แล้วก็จุดทูปไหว้พระอยู่ว่าไม่ให้ใช่
ส่วนปมการก่อเหตุนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนะฮะ
อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายบางอย่าง
แล้วก็มีเรื่องของรถจักรยานยนต์นะครับท่านผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนเนี่ยไปเจอในพงหญ้าก่อนจุดเจอศพห้าสิบเมตร
คันนี้ครับคาดว่าจะเป็นของผู้ตายก็ได้นะครับ
คนร้ายอาจจะมาทั้งศพแล้วก็รถจักรยานยนต์
แล้วก็เอามาโยนทิ้งเอาไว้แถวนั้น
วันนี้ชุดสืบสวนยังนำทรัพย์สินของผู้ตาย
เอามาให้กับทางสื่อมวลชน เผื่อจะช่วยเผยแพร่ด้วยนะฮะ ค่ะ
ญาติญาติเขาจะเห็นว่าอ่านี่มีประหลัดขิกลักษณะแบบนี้
มีทรัพย์สินต่างในตัวของผู้ตาย เสื้อผ้า
หรืออะไรที่เจอลักษณะแบบนี้นะครับ
ลายนิ้วมือแฝงต่างก็เอาไปตรวจในระบบทะเบียนราช
ของกรมการปกครองแล้วยังไม่เจอข้อมูลนะฮะ นี่ฮะกระ
เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่ามีญาติที่ใส่กางเกงยีนแบบนี้
ติดต่อตำรวจหน่อยที่พิศนุโลก
เราก็ตามเรื่องนี้มาสองวันแล้วยังไม่รู้เลยว่าศพนี้คือใคร
เพราะว่าตำรวจบอกว่าอันดับแรกที่ต้องไขปมปริศนาของเหตุการณ์นี้

แล้วก็ขยายผลไปเรื่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ